ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย
เลือกกาแฟทั้งที เลือกฟิตเน่คอฟฟี่เซฟ สี่สิบห้า แคลอรี่
ช่วงนี้เรายังคงอยู่ที่พระธาตุบางพวนนะครับ
หลังจากที่ศักระทั้งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และองค์พระธาตุบังพวนแล้ว
เราจะพาไปเปิดประสบการณ์ความเชื่อ
จากแขกรับเชิญผู้ที่มีความศรัทธา
และผูกพันกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ขององค์พญานาคมาตลอดทั้งชีวิตของเขา
คุณยายจ๋าสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ

หมายถึงว่าเมื่อก่อนพระมีเยอะบริเวณนี้

คือพระทุกองค์โดนนิมนต์ไปที่วัดอื่น
มันเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแลเนี่ย

วัดพระธาตุนี่มีของดีเขาก็มาเข็นออกไป

เคยมีคนเห็นปู่องค์ดำบ้างไหมฮะ

เห็นเดินมานี่แหละเป็นตาผ้าขาว

เดินดูรอบๆวัดนี่แหละค่ะ
สมัยก่อนแต่ยายยังเป็นเด็ก
อืม แล้วยายเคยเห็นไหม

แสดงว่าชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้กันหมดว่า
ปู่ชีปะขาวเนี่ยอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เวลาจะมาไหว้พระธาตุ

ไม่ แต่ก่อนเนาะเขามาตัดเศียรท่าน

เอาไปทิ้งไว้ที่สะพานนานถึง
ถึงพบ ถึงเอามาบรรจุใหม่

ในที่สุดก็ต้องเอาเสียงของท่านเนี่ยกลับมา
แล้ว กลับมาตอนกลับมาเนี่ย
เขาไปหล่อเราที่กรุงเทพนะ
เขาบอกว่าเดินทั้งคืนเลย

คนไหนไปมาก็มาขอกราบปู่องค์ดำนี่แหละ

มาขออยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละ อืม

เขาเชื่อว่าพญานาคเป็นคนสร้างเมืองเอาไว้

จะมีจุดลงจุดขึ้นลงของพญานาคอยู่

คุณยายทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นรูพญานาคคะ เอ้า
ก็โบราณบอกเอาไว้ว่ารูพญานาค สงสัยจะลวงเอาไว้
เพราะว่ามันมีเครื่องรางของขลังอะไรอยู่ในนั้นหมดล่ะ มี

มีสิงโตคำอยู่สี่ทิศ
เป็นของเมียกษัตริย์ที่เพิ่นมาสร้างวัดนี่แหละ อยู่ในนั้น
อันนี้ ฝ่ายนี้เป็นของพระเจ้าจันทบุรี

ทางนี้เป็นของเนี่ยเวียงจันทร์
เออ นี่เห็นไหมบริวารอ้อม

ของดีทุกอย่างจะต้องอยู่ตรงนี้เลย

ดีๆก็อยู่ในนั้นหมด
อีกเรื่องราวที่คุณยายสุพี
เคยเห็นเต็มสองตากับตัวเองมาแล้ว
นั่นคือจุดที่เรียกว่าเป็นรูของพญานาค ณ ปัจจุบันรูนี้ถูกปิดตายไปแล้ว
เนื่องจากเชื่อกันว่าเป็นรูที่พญานาคใช้เพื่อเดินทางจากใต้บาดาลมายังพื้นดิน
และรูแห่งนี้ยังถูกค้นพบว่ามีสมบัติอยู่อย่างมหาศาล
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าเป็นสมบัติของพญานาคใครที่คิดจะมาขโมยมักมีอันเป็นไปแทบทุกราย
น่ะ เป็นเด็กประมาณสิบขวบน่ะ มาเล่นรักงัวรักควายกันภาษาเด็ก แล้วเป็นรู ลึกแปดวาพระกัจจปะเนี่ยได้เอา ลูกตาลนี่แหละมากิ้งลง ค่ะ ยายจะ ประมาณสิบขวบ ค่ะ เออ อ๋อลูกตาลนี่เนาะ
แสดงว่าเขาเชื่อว่าข้างในเนี่ยมีของดีเครื่องรางของขังอยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดเลยแล้วมีสิงโตคำอยู่สี่ทิศ
พญานาคเนี่ยแปลงเป็นตาผ้าขาว ชีผ้าขาว เป็นชีผ้าขาว
มาแยกแผ่นดินให้ ลึกแปดวาพระกัจจปะ

เรื่องเล่าว่าพญานาคเป็นคนมาสร้างตรงนี้

เลยตีแผ่นเงินแผ่นทองปูเอาไว้

กษัตริย์ก็อยู่ในนี้หมด
แสดงว่าพระทองคำทั้งหลายก็เอามาจากตรงนี้แหละ

ชาวบ้านและทุกคนโบราณโบราณเชื่อว่า

เป็นจุดที่พญานาคกับมนุษย์ร่วมสร้างร่วมบุญด้วยกัน

ข้างล่างก็จะเป็นทองเป็นเงิน

สิงโตคำอยู่ที่เฝ้าสมบัตินี้ไว้

ครั้งหนึ่งเคยจุดขุดลงไปแล้วก็เจอพระทองคำมากมายตรงนี้เลย

ค่ะกราบเลยค่ะ

ก็พยายามจะมาหาของดีที่นี่

กลับเจอของดีกลับไปทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ

แต่อิดก็เอาไปไม่ได้

เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาน
ซึ่งเป็นจุดที่มนุษย์กับพญานาคสร้างไว้ด้วยกัน
พระทองคำหลายองค์ไปอยู่ที่กรมศิลปากรแล้ว

เพราะฉะนั้นมาที่พระธาตุแห่งนี้แล้ว

หนึ่ง หลวงพ่อปู่ดำ
เราถึงไปไหว้พระธาตุถูกต้องไหมคะ คุณยาย ค่ะ

ที่วัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้
ยังเปรียบไปด้วยอรยธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา

มีสตมหาสถานที่ยังหลงเหลือซากโบราณ
มาตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบัน
ครบเจ็ดสิ่งแห่งเดียวในโลก

คือการจำลองสถานที่สำคัญ
เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาเอาไว้
เรื่องของสัตมหาสถานอันนี้สำคัญมาก
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีนักปราศคนใด

สตามสถานที่สำคัญและมีครบเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย

หนึ่งก็คือที่วัดพระธาตุบังพวนนี่แหละ
คือเดิมเนี่ยคนจะเห็นที่ครบสมบูรณ์ที่ไหนรู้ไหมครับ

วัดเจ็ดยอดอยู่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นในอีสานเนี่ยมีที่นี้ที่เดียว
นี่คือสามแห่งในโลกนี้เท่านั้นที่มีสตมสถานครบ
สัตตมหาสถานคือการจำลองสถานที่สำคัญ
เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยมี
โพธิบัลลังก์ที่ที่พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ
นิมิสเจดีย์ที่ที่พระองค์ประทับยืนทอดพระเนตร

รัตนจงกรมเจดีย์ ที่ที่พระองค์เดินจงกรม
เพื่อแสดงปฏิหารบรรเทาข้อกังขาของเทวดา
รัตนคระเจดีย์ ที่ที่พระองค์ประทับนั่งพิจารณา
อาชาประนิโคทเจดีย์ที่ที่พระองค์ประทับใต้ต้นไทร
ทรงละซึ่งกิเลสหมดสิ้นแล้ว
มุจรินทเจดีที่ที่พระองค์ได้ประทับใต้ต้นจิก
โดยมีพญานาคนามว่ามุจลินมาป้องลมฝนให้
ราชยตนะเจดีที่ที่พระองค์ประทับใต้ต้นเกต
เกิดปฐมอุบาสกขึ้นในพระพุทธศาสนา
ณจุดตรงนี้นี่คือพระเก่าพระแก่
อายุจริงนี่หลายร้อยปีใช่ไหมฮะ
คือสร้างตั้งแต่ราวสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ย
ก็พศ สองพันเก้าสิบ กว่าๆจนถึงช่วง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประมาณนี้นะ ครับ
มันก็ต้องถ้ารวมว่าสองพันนี่มันก็ต้องห้าร้อยกว่าปีนะ
เราจะเห็นพระพุทธรูปที่มีเสียนเจ็ดเซียนเท่านั้น
แต่พุทธรูปองค์นี้มีเสียนเก้าเซียน
คนเกิดราศีหรือวันอะไรที่เหมาะกับการไหว้พระพุทธรูปปางพญานาคเก้าเซียน
คือเรามาสมมุติกันในชั้นหลังว่า พระพุทธรูปนาคปรกเนี่ยประจำคนเกิดวันเสาร์

ความจริงแล้วมันก็คือพุทธรูปมันเหมาะสำหรับทุกคนนั่นแหละ
มันไม่เกี่ยวว่า พุทธอุ้มบาทพุธกลางวันคือมันเป็นการกำหนดเพื่ออะไรไหม
เพื่อให้คนไม่ทิ้งศรัทธามันคืออย่างนี้
พระองค์นี้เนี่ยสร้างด้วยศรัทธาโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชคือพระสร้างโดยกษัตริย์
พระกษัตริย์สร้าง แล้วก็เป็นพระนาคปกเก้าเซียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใครเลยนะ
ส่วนคุณพระดำอาจจะถามผมว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วเก้าเซียนเจ็ดเซียนมันต่างกันไหม
มันไม่ต่างกันหรอกในความคิดของอาจารย์นะจริงแล้วเนี่ย พญานาคองค์นี้อาจจะมีแค่เสียนเดียว
แต่ในขณะที่ฝนตกอะ พระพุทธองค์ประทับอยู่ใต้ต้นจิกแล้วแล้วเสวยวิมุตติสมาบัติคือแบบว่าสำเร็จแล้วมันมีความปิติสุขอะนั่งไม่ไปไหนเนี่ย
นั่งอยู่กับที่เนี่ยถึงหกวันเนี่ยนะ องค์การนั่งตากแดดตากฝนเนี่ย พญานาคผู้มีจิตล่วงรู้ก็เลยมาแผ่พังพานกันฝนมันตกอะก็สะบัดหัว
มันไม่ได้แปลว่าท่านจะมีจำเพาะบางทีท่านก็มี๓บางทีก็มีห้างที่ก็มี
มันไม่ว่าสามชื่อของใครเจ็ดชื่อของใครมันไม่ใช่
ครับณจุดตรงนี้ พระองค์นี้เป็นร้อยปีมีปฏิหารมากมาย
ทางด้านพุทธคุณที่อาจารย์เคยได้ยินมาหรือฮะพุทธคุณของพระองค์นี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร โอ้ไม่รู้
พูดตรงนะพอมาถึงที่นี่ครั้งแรกเราเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกศรัทธาเลย
เราอยากรู้จังเลยว่าคนที่นี่คนที่หนองคายหรือคนที่มาไหว้กลับบ่อย
เขารู้สึกเขาสัมผัสอะไรเพราะเรารู้สึกเราเห็นเราศรัทธาพระองค์นี้ก่อน
ก่อนพระองค์ประธานอันนั้นอีกนะนั่นคือพระในในพระโบสถหลังเก่านะ
แต่นี่องค์นี้เป็นพระที่ไม่ได้อยู่นอกพระโบสถไม่อยู่ในพระโบสถอยู่ในเหมือนวิหารแล้วก็พังแบบทรุดโทรมแล้ว
คือมันต้องมีใครที่อยู่ในพื้นที่นี้หรือมีใครที่เคยมากราบแล้วเจอปฏิหาร

อย่างนี้ดีกว่ามีอยู่หนึ่งท่านมดดำรู้จักตั้งแต่ตัวเองมาหนองคายบึงการบ่อยเนี่ย
ก็รู้จักพี่คนนึงเขาทำแหวนทำอะไรอย่างนี้แล้วเขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่คุณจะต้องชอบ
เพราะเขารู้อะไรเขาจะไม่พูด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองไม่เคยเรียนหนังสือ
ไม่เคยเรียนเกี่ยวกับอาร์ตตัวเองไม่เคยทำอะไรเลยแต่เป็นคนทำพญานาคที่สวยที่สุด
ตอนนี้กล้าพูดว่าน่าจะ เขตอีสานยังไม่มีใครทำพญานาคอ่อนช้อยได้เท่าเขา

ประณีคนนี้ถือว่าเป็นมาหนองคายจะต้องเป็นแลนดมาร์คของหนองคาย

ความเชื่อเรื่องพญานาคเราหลายคนอาจมีข้อสงสัยว่ามีจริงหรือไม่
แต่สำหรับชายคนนี้พญานาคคือชีวิตของเขา
และด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าจึงทำให้ชีวิตของเขารวยปังจนกลายเป็นเศรษฐี
ไม่มีใครในจังหวัดหนองคายไม่รู้จักมาติดตามในช่วงหน้ากันครับ
หรือหลายคนที่บอกว่าเขาเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นพญานาคกลับชาติมาเกิดเหมือนกัน
เหมือนว่าเราได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อพญานาค
ผมเดินเข้าวัดเพราะแรงบันดาลใจจากองค์พญานาคที่พยายามตามหา
ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าองค์พญานาคแห่งหนตำบลใด
ที่มีรูปสันฐานท่าน ผมมักที่จะไปดูรูปสันฐานท่าน
ฟังเรื่องราว อาจจะเป็นงานศิลปะไปแล้วของแต่ละท้องถิ่น
แต่ในความเชื่อที่มีอยู่ในตัวเราที่มีท่านนั้นน่ะ
เป็นแรงบันดาลใจในทุกเรื่อง ที่จะสร้างงานครับ
แล้วคุณไปเอาความรู้มาจากไหนคนที่ไม่เคยวาดรูปพญานาค
เพราะว่าเขามีของเดิมพี่กิจเขาเป็นคนรังสรรค์งาน
สนองต่อพระมหากษัตริย์ในอดีตเป็นสกุลชาติชั้นสูงที่เกี่ยวกับนาคาราช
หรือเคยเกิดเป็นนาคมาหลายชาติพบ